ว่าคุณแม่บ้านครับเชิญไปทำมาหากินตามปกติได้เลย
อย่าชมข่าวนี้เป็น อันขาด มิติใหม่ของพ่อบ้านใจกล้า ทำไมอะ
มิติใหม่ของคุณพ่อบ้านใจกล้าใจกล้าขนาดไหนฮะตั้งใจจะซ่อนเงินเมีย
เอาไปซ่อนในกำแพงซ่อนในรองเท้าหมดยุคไปแล้ว
รอบนี้เปิดกระโปรงรถยนต์เปิดกระโปรงรถยนต์

ตามจุดต่างของด้านหน้าห้องเครื่องรถยนต์รถกระบะ
ชมด้วยตาท่านเองฮะ ค่ะ มันไม่ขาดได้นั่นน่ะ ไปเปลี่ยนธนาคาร โอ้โห เงินบ่ได้แล้วนี่นะ โอ้โห อ๋อ

เฮ้ยแล้วสี่หมื่นกว่านี่มันไม่ถึงสี่สิบใบนะนี่
เดี๋ยวต้องหาอยู่มันมี

เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการไปซุกซ่อนเงิน
ซุกซ่อนเงินเมียอยู่ในห้องเครื่องหรือเปล่า

ความร้อนเรื่องของฝนเรื่องของลมไม่เกี่ยวเลย

นี่เอาเงินไปให้อีหนู ยังไม่อีหนูเลยหนู

รอบนี้งานนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่จริงฮะ
ตั้งใจอะไรไว้ไม่ได้บอกแต่มีคนสันนิษฐานว่าตั้งใจจะเอาเงินไปให้อีหนู
เจอหนูจริงมาปราบเซียนซะก่อนนะฮะ
นี่ถือว่าเป็นมิติใหม่ฮะที่การซ่อนเงินที่เกิดขึ้นน่าจะหลักสี่หมื่น
คุณลุงเขาบอกเองว่างานนี้น่าจะหลักสี่หมื่น

แล้วเมียกำหมัดแล้วอะ กำหมัดแล้วนะนี่กล้าดียังไงมาซ่อนเงินเมียขนาดนี้
เอาแล้วขาดวิ่งขนาดนี้ทำไงล่ะ เข้าใจว่าทางทางธนาคาร เขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่ใช่ไหม แบงค์ชาติ
อันไหนที่มันไม่ได้ขาดแบบเหลือส่วนเล็กเลยอาจจะคงจะไปแลกได้
และส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นฮะหนูแทะนิดหน่อยก็เอาไปแลกคืนได้เหมือนกัน
คราวนี้เนี่ยกลับมาอย่าทำแบบนี้อีกเป็นอันขาด เออ
ห้ามนะฮะคุณนัทพงศ์ฮะ ไม่เนี่ยพี่เนี่ยพี่ไม่น่าทำแบบนี้เลย เออ
ไม่น่าทำให้จับได้เลยคนอื่นเขาลำบากเลย

ไม่มีโหคนอย่างพี่ไม่มีให้ซ่อน